คุณผู้ชมวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่

วันนี้เข้าวันแรกสำหรับภาพยนตร์แนวความเชื่อ
ที่แบบว่าลุ้นระทึกแล้วก็ลี้ลับกันไปด้วย
ภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดี

มีเรื่องชวนให้ขนหัวลุกตั้งแต่เขาตั้งโต๊ะบวงสวงกันเลย
ถ่ายทำวันแรกในภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีนี่นะ
งานนี้ค่ะเหล่าพระนางเขาขอมาเล่า อาถรรพ์ กลางกองถ่าย ข้าไปไหนไม่ได้หรอกข้าต้องเฝ้าว

พากันเฮงทั่วหน้ามางวดก่อนด้วยนะ

เรื่องเล่าปฏิหารกับศรัทธาบารมีของกุมารเทพแห่งนครศรี
ไอ้ไข่ไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ครั้งนี้ค่ะก็ถูกถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์
ให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมพิสูจน์ความขลังผ่านจอเงินกันนะ

ยืนเรียงหน้ากันอยู่น้องต้นศักราชนะฮะ

นางเอกของเราคือน้องครีมมี่พลอยประพัด

พร้อมใจกันมาเล่าเรื่องชวนขนหัวลุกคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันตั้งโต๊ะบวงสวงที่ลานหน้าบท

เชอรี่แอบกระซิบถามมาคุณผู้ชมนะว่าเออไอ้เลขเด็ดเนี่ยมีงวดเลขอะไรบ้างที่สนใจ
น้องบอกมาว่าชอบเลข๑
กะว่าจะซื้อเลขท้ายแต่ปรากฏโกฮังไปถูกเลขหน้าด้วยคุณผู้ชม
ก็เลยพากันรับทรัพย์แบบเต็มคาราเบลค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเรื่องหลอนที่น้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
มีตอนหนึ่งครับตอนบวงสวงครับ
เดินวนเป็นเลขแปดแถวนั้น
ไก่หายไปไหนแล้ว แต่คือทุกคนเห็นไก่เห็นค่ะ

อยากให้ตะกล้องตัดภาพกลับมาที่เชอรี่นิดนึ

สวดอยู่พอสิ้นเสียงพรามเท่านั้นแหละปุ๊บหันไป

คือเขาเห็นกันทั้งกองถ่ายเลยแต่จู่หันไปปุ๊บมันหายไปได้ยังไงเนาะ
มันเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อแล้วบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดกล้องถ่ายทำมาเนี่ยกี่งวด
กี่งวดรับทรัพย์กันทุกงวดเลย ทีมงานภาพยนตร์เรื่องนี้ช่างผ้าหน้าผมทุกอย่าง ทีมงานภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่งหน้าไง ช่างแต่งให้
ยายบอลเนี่ยเขาถูกตลอดเลยพูดชื่อได้เลย

เขาบอกว่าขอได้ไหว้รับของจริงสำหรับไอ้ไข่นะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าคอหนังแนวแฟนตาซีลี้ลับห้ามพลาดนะภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดี